ที่เรื่องราวของฟุตซอลไทยนะครับ
ล่าสุดก็มีกระแสข่าวเรื่องของการที่จะยกเลิกในศึกชิงแชมป์เอเชียครับ
ซึ่งทีมชาติไทยก็อาจจะได้อานิสงส์ในการผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตซอลโลกไปเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีการยกเลิกการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียจริงนะครับ
มีกระแสข่าวมาพอสมควรครับถึงการยกเลิกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ที่ประเทศคูเวตจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
ซึ่งรายการนี้เนี่ยแต่เดิมจะวางให้เป็นรายการสำหรับการคัด ห้า ตัวแทนทวีปเอเชีย
ไปแข่งขันในศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียในเดือนกันยายนนะครับ
ล่าสุดมีข่าวหลุดออกมานะครับจากสื่อหลายๆประเทศโดยเฉพาะสื่อของเวียดนามรวมไปถึงสื่อของคูเวตเจ้าภาพเองด้วยนะครับ
ก็คือในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก และปี สองพันสิบแปด ครับ ซึ่งเจ้าภาพระบุว่า วิธีนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการยกเลิกการแข่งขัน
ซึ่งถ้ายกเลิกขึ้นมาจริงๆเนี่ยคราวนี้มาดูผลงานของทีมชาติไทยครับทีมชาติไทยในปี สองพันสิบสี่ ตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับปี สองพันสิบหก เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายแล้วคว้าอันดับสาม
ถึงรายชื่อสี่ทีมที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมกัน
ได้ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มทันทีนะครับ
ซึ่งแม้ว่าเชียงรายจะยังแข่งเล็กแรกไม่จบนะครับ

ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าเชียงรายนั้นก็จะ
คว้าสิทธิ์ในฐานะอันดับที่สามไปครับ
ทั้งคู่จะเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่สองครับ

เพราะว่าเรื่องของจำนวนทีมที่อาจจะไม่พอนะครับ
ทำให้ทั้งคู่ก็มีโอกาสจะได้บายเข้าไปครับ
การจับสลากแบ่งกลุ่มนั้นจะถูกกำหนดขึ้น
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนรอบคัดเลือกจะไปเริ่มเดือนเมษายนเลยครับ
ไปที่เรื่องราวของผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามอย่างดังวันลำนะครับ
แล้วก็มีข่าวลือว่าตอนนี้เนี่ยมีทีมในเจลีกสนใจจะคว้าตัวไปครับ
ล่าสุดเนี่ยเวียดนามเอ็กซ์เพรสก็ได้มีการตีข่าวนะครับ
บอกว่าขณะนี้เนี่ยเซเรโซโอซาก้านั้นได้บรรลุข้อตกลงกับเมืองทองแล้วนะครับ
ในการที่จะดึงตัวแข้งรายนี้ไปเล่นในเจลีกครับ
ก็เหลือเพียงการเปิดตัวเท่านั้นครับ
แล้วก็จะกลายเป็นคนแรกเลยนะครับที่จะได้เล่นในหลีกสูงสุด
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวียดนามมีนักเตะไปเล่นในเจลีกมาแล้วสี่คน
แต่ว่าเป็นลีกทูนะครับ
ถ้าสมมติดังวาลัมไปเนี่ยจะเป็นคนแรกที่เล่นบนลีกสูงสุดของเจลีกนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามข่าวของดังวันลำนี่ก็มีข่าวบอกว่า
คือดีนาโมมอสโกนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าความชัดเจนเป็นอย่างไร
ต้นสังกัดก็รอลุ้นอยู่ครับว่าจะไปซบทีมไหนครับ